คุณผู้ชมฮะดูอีกเหตุการณ์หนึ่งครับ
หนุ่มน้อยใจชีวิตนั่งอยู่กลางถนน
เขาบอกแบบนี้เขารอพ่อมาสิบเอ็ดปีแล้ว
พ่อจะมารับแต่ไม่มารับเขาสักที
จะผ่านวันเกิดไปเมื่อวานก็มีเหตุที่เกิดขึ้นกับเขาอีก
ทำให้เขาบอกไม่อยากอยู่แล้วมา นั่งอยู่กลางถนนให้รถทับนะฮะ ค่ะ

โอ้โหนี่แหละฮะคุณผู้ชมฮะผู้ชายคนนี้นั่งอยู่กลางถนนเลยนะฮะ
หลายคนที่ขับรถผ่านไปผ่านมาตกอกตกใจนะครับ
กลัวจะชนกลัวรถจะทับนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนสายอำเภอบ้านดุงบ้านดุงใหญ่
ซึ่งเป็นโค้งอันตรายขายเกลือในจังหวัดอุดรธานีเนี่ยนะครับ
นายโอ๊ตอายุ ยี่สิบสาม ปีคือคนคนนี้
กอดเข่าอยู่กลางถนนท่ามกลางแดดที่ร้อนจัดรถวิ่งผ่านไป
ผ่านมาตีโค้งอยู่แบบนี้นะครับ
กลัวเหลือเกินจะเกิดอันตราย
ก็เลยขอความช่วยเหลือจากใครรู้ไหมคุณ
เจ้าของเพจบ้านดุงอัปเดตนี่แหละฮะ
ต้องค่ะคือนายวีรพลรักเสมอวงนะคะ
ซึ่งเป็นแอดมินเพจบ้านดุงอัปเดต
แล้วก็เป็นรองประธานสภาเทศบาลเมืองบ้านดุงด้วย
พี่คนนี้คือเขาทำเพจนะ

ช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่บ้านดุง

พื้นที่อุดรและทีนี้ก็ได้รับแจ้งมา
ก็ลงพื้นที่แล้วครับขับรถไปตามถนน
เจอจริงด้วยต้องไปนั่งเจรจาเกลี้ยกล่อมคุณ
คือคุยกันอยู่กลางถนนนานแสนนาน
ทีนี้ไม่ไหวแล้วเพราะว่ากลัวกลัวจะเกิดอุบัติเหตุนะครับ
ก็เลยชวนนายโอ๊ตอายุ ยี่สิบสาม ปี
ไปนั่งอยู่ข้างทางหน่อยในที่ที่ปลอดภัย
ทีนี้นายโอ๊ตน้ำตาซึมคุณ
ระบายเรื่องราวชีวิตสุดเศร้าบอกว่าอะไรรู้ไหมฮะ
แม่เขาตายนานแล้วเขาอาศัยอยู่กับตากับยายตั้งแต่เด็ก
ส่วนพ่อไปทำงานที่อื่นหลายต่อหลายปีแล้วนะครับ
ตัวเขาเองรอพ่อมารับไปอยู่ด้วยกันตั้งแต่อยู่ชั้นปหก
พ่อเคยสัญญาว่าจะกลับมารับเขาไปอยู่ด้วยจะเลี้ยงเขา
แต่ตอนนี้ผ่านมา สิบเอ็ด ปีจนเขาอายุ ยี่สิบสาม นะคุณ
พ่อยังไม่มาเลยนะฮะและเลื่อนนัดครั้งสุดท้ายคืออะไร
ตอนแรกจะมารับเขาในวันเกิดวันเกิดเขาเมื่อวาน
แต่พ่อไม่มาก็เลยรู้สึกน้อยใจชีวิต
เพราะพ่อเลื่อนไปบอกว่าเดี๋ยวสิ้นปีนะสิ้นปี

ขอมานั่งอยู่กลางถนนให้รับรถทับดีกว่านะครับ
เขาบอกแบบนี้เมื่อวานเป็นวันเกิดเขาอายุครบ ยี่สิบสาม ปี
เขาอยากได้โทรศัพท์เป็นของขวัญวันเกิด
ทีนี้มันไม่มีทางเป็นไปได้หรอก
ตาให้เงินเขาเป็นของขวัญวันเกิดสองร้อยบาท
แต่แป๊บนึงตามาขอคืนตาจะขอเอาเงินไปซ่อมรถซาเล้ง
ทีนี้เขาบอกโอ้โหน้อยใจตายอีก
ดูสิให้ของขวัญวันเกิดมาสองร้อยแล้วยังมาขอคืนอีก

ใช่ฮะแต่ตัวเขาบอกเขาไม่เหลืออะไรแล้ว

ชีวิตนี้ไม่มีอะไรจะเสียแล้วร้องไห้ไปพูดคุยระบายไปนะฮะ
ทีนี้เขาเลยบอกว่าเขากะมานั่งกลางถนน
ให้รถเหยียบเลยนะฮะเอาฟังเสียงเขาหน่อยนะครับ
ก็บ่มาเที่ย เราว่าสิมาเอาสิ้นปีที่แล้วว่าเราว่าวันที่สิบหกสิบเจ็ด ไอ้ผมถ่ายคือเก่า คิดฮอดพ่อบ่ครับ

ผมเป็นตาว่าลูกผมมีพ่อผมมีแม่ผมมี
ตอนที่เขาระบายให้ฟังเขาถูกล้อมาโดยตลอดว่า

นี่รอพ่อมานานสิบเอ็ดปีคุณจะให้พ่อมารับไปอยู่ด้วย

ทีนี้ตำรวจชุดสายตรวจสพบ้านดุงก็พาตัวนายโอ๊ต

เพราะว่าเขาได้ระบายแล้วปาดน้ำตาแล้ว

แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ติดต่อให้พ่อมารับลูกชายไปอยู่ด้วย
พ่อก็รับปากนะบอกว่าเดี๋ยวจะมารับลูกชายไปอยู่ด้วย

ส่วนเรื่องโทรศัพท์ที่เจ้าตัวอยากได้
ทีนี้พี่แอดมินเพจบ้านดุงนะฮะพี่วีรพลก็บอกแบบนี้
เดี๋ยวผมจะลงทุนซื้อโทรศัพท์มือถือเป็นของขวัญวันเกิดให้โอ๊ตเลย
ค่ะ คุณผู้ชมฮะนี่แหละครับเรื่องราวชีวิตของผู้ชายคนหนึ่งนะฮะ
นี่ถ้าไม่มีใครมาเจอนะเขานั่งอยู่กลางถนน
แล้วมีรถมาชนมาทับเนี่ยโอ้โหจะเสียคนเสียชีวิตของคนไปคนหนึ่งเลยนะ ใช่ค่ะ